จะพาคุณคอเล่าและคุณชนะในจอไปร่วมวงโต๊ะจีน
แต่บอกก่อนว่างานนี้ไม่ใช่โต๊ะจีนคนนะคะแต่คุณชนะอาจจะไปร่วมวงได้ค่ะ
ไปไหมคะไปร่วมวงไหมคะคุณชนะ
ไปไปด้วยของฟรีชอบอยู่แล้ว
นี่โต๊ะจีนลิงคุณ โต๊ะจีนลิงนะคะ
จัดขึ้นโดยคุณยงยุทธ์กิจวัฒนานุสนนะคะหรือว่าเสียยี่
เจ้าของตำนานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงนี่แหละ
หูตำนานนี้เขาโด่งดังไปทั่วโลกนะคุณจำได้ไหม

จัดขึ้นที่พระปางสามยอดตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
คุณคะถ้าเลี้ยงลิงที่พระปรางสามยอดจะต้องเลี้ยงลิงที่อื่นด้วยไหมคะ
เลี้ยงที่นั่นเอ้ยไม่ได้สิต้องเลี้ยงให้เลี้ยงให้ครบทุกก
ทั้ง สามก๊ก เออ แล้วก็ มี เพราะมีมีมีก๊กปางสามยอด มีตรงตลาด มี ศาลอ่า ศาลอะไรนะ ตรงนั้นอะ อ้าว
สรรพการ ใช่ เออนะ เออใช่ไหม สรรพการเออ
ก็เขาบอกครั้งนี้เขาจัดเป็นครั้งที่สามสิบสี่แล้ว
ซึ่งเป็นเทศกาลงานประเพณีที่สำคัญและแปลกที่สุดในโลก
หนึ่งปีจัดครั้งเดียวโดยใช้ชื่องานว่า ว่า
ใช่ไหมเป็นวิวแชร์มังกี้ปาร์ตี้

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาจะจัดเลี้ยงโต๊ะจีนลิงกว่าหนึ่งร้อยโต๊ะ
เนื่องในโอกาสที่เขาเนี่ยอายุครบแปดสิบเอ็ดปีแน่
ลิงก็ต้องการแลตโตบาซิลัส

ตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์
ใครส่งมาก่อนได้รับพิจารณาก่อนเลยนะคะ โอ้ดีจังเลย
ส่วนงานวิวแชร์มังกี้ปาร์ตี้นี้ก็จะจัดขึ้นนะคะ
ไปถึงวันอาทิตย์ก็คือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปด
พฤศจิกายนนี้นะคะเดี๋ยวเขาจะมีการจัดวันที่ยี่สิบแปดนะ
ซึ่งเขาจะเลี้ยงโต๊ะจีนลิงจำนวนสี่รอบ
คุณชนะสนใจไปร่วมโต๊ะจีนได้เขาเลี้ยงสี่รอบ
รอบแรกสิบโมงรอบที่สองเที่ยงรอบที่สามบ่ายสอง
และรอบสุดท้ายสี่โมงเย็นถ้าคุณสนใจจะไปกินโต๊ะจีน
คุณก็ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างว่าจะจองกี่ที่ก็ว่าไป
ขอแบบดึกกว่านี้ได้ไหม
ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันรวมกลุ่มเยอะไม่ได้

กินกลางวันแบบนี้แหละเขามีตั้งสี่รอบแล้วมันเป็นปาร์ตี้
เรามันไม่ค่อยจะชินกับอาหารกลางวันเนี่ย
ส่วนใหญ่จะสนับสนุนอาหารกลางคืนอย่าง
เป็นธรรมดาคุณก็ลองแบบเปลี่ยนนิสัยอะไรที่มันไม่ดีดูบ้าง